กับภาพประทับใจโอ้โหเมื่อคืนประมวลมาให้ดูนะคะ

และอีกหนึ่งคนนะคะที่ประทับใจเช่นเดียวกันค่ะ

คือพี่ติ๊กเนี่ยเขาไลฟ์สดนะคะความยาวประมาณห้าสิบสามนาทีคุณผู้ชม

พูดจากับแฟนคลับจ๊ะจ๋าขานะคะ

อัปเดตเทรนด์คำศัพท์กับพี่ติ๊กเจษฎาพรกันหน่อยค่ะ

ใครมีมุกอะไรแบบมุกสไตล์ติ๊กก็ส่งกันมานะฮะ เขา

เขารักนะคนดีจะมีตลอดไป
ไอ้เต้าขนมจีบซาลาเปา

ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบมันดีมากๆ

คือพอคำว่าหวัดดีเบลเนี่ยที่นึกถึงไปสวัสดีเบลล่า
อย่าโป๊ะแตกอย่าหาทำ
คำไหนก็โดนคำไหนก็น่ารัก
คุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องสำคัญนะคะนอกจากเฮฮาสนุกสนานแล้วค่ะ
และก็เป็นการใช้ชีวิตร่วมกับโควิดยังไงให้รอดด้วยค่ะ
ผมว่าตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจบกว่า ถ้าเป็นผมผมจะทำแบบนั้น
แล้วก็จากนี้ไปจากวันอื่นๆต่อๆไปนะครับ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆตลอดไปนะครับ
ขอให้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นปีที่ ปังปุริเย่
นี่ได้อยู่แม่

ชน ทองเวอร์ได้ใส่สีทองครับ

อันนี้ก็มีอีกนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นสีที่มันเป็นมงคลกับพวกเรา เอออะ
ก็คือให้ใส่สีมงคลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่แจ๊คสำหรับพี่เบิร์ตเนาะ
น่ารักเอาให้ดูนะคะเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวติดตามดูได้กับบันเทิงไทยรัฐในช่วงเย็น
คือหลายคนอาจจะตื่นมาวันนี้นะคะแล้วก็เริ่มตั้งเครื่องวีดีโออัดคลิปนี้แหละค่ะ